ข่าวต่อไปนี้เนี่ยคงต้องถามทั้งสองท่านด้วย ถามคุณผู้ชมด้วยว่าเชื่อหรือเปล่า ค่ะ
มันมีความเชื่อสามเรื่องซ้อนกันอยู่ค่ะเรื่องแรกศุกร์สิบสามเชื่อไหมว่าเป็นคืนปล่อยผีอืม
เรื่องที่สองเคยถูกผีอำไหม แล้วเชื่อไหมว่ามีอยู่จริง อ่า ค่ะ
เรื่องที่สามเชื่อมเรื่องทางสามแพ่งไหมอืม
ทั้งสามเรื่องนี้มันอยู่ในเรื่องเดียวกันที่นางแบบสองท่านเขาไปเจอ
ไปเปิดห้องพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่ต่างจังหวัดแล้วได้ห้องอยู่ตรงทางสามแพ่ง
ลักษณะคือเดินบันไดขึ้นไปปุ๊บไปเจอห้องเลย สามแพร่ง อ่าอย่างเงี้ยเรียกว่าทางสามแพร่ง
ใช่ไหมเนี่ยเดินไปปุ๊บเจอห้องตรงนี้ประตูตรงกับบันไดเป๊ะเลย
แล้วเธอไปเปิดห้องคืนศุกร์สิบสามพอดีอืมอ่า
เหตุการณ์มันสามเรื่องความเชื่อนี้ซ้อนกันอยู่คุณผู้ชมฟังให้ดี
ผู้หญิงคนนี้เขาตัดสินใจโพสต์เรื่องราวลงในเฟซบุ๊คเล่าประสบการณ์
คืนศุกร์สิบสามที่ผ่านมาเธอกับเพื่อนอีกคนนึงเป็นนางแบบนะฮะ
เป็นรุ่นน้องอีกคนไปเปิดห้องพักโรงแรมแห่งหนึ่งในต่างจังหวัดนะฮะ
อยู่ที่จังหวัดบุรีรำนะฮะถูกผีหลอกเพราะไปนอนตรงห้องที่มันคือทางสามแพร่ง
พอดิบพอดีเธอบอกว่าไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนในชีวิตแทบไม่ได้นอน
หลับตาทีไรก็โดนอำตลอดมีทั้งกอดเล่นผ้าม่านขึ้นขึ้นลงลง
ทั้งที่ม่านอยู่ใต้แอร์นะแล้วที่กระจกเองมันก็ไม่มีลมเข้ามานะ
แต่ม่านมันขึ้นขึ้นลงลงได้เอาขนมในถุงมาเล่นก็แก๊บอะไรแบบนี้
อะไรอะ เออเขาบอกว่างานนี้ไม่ได้เจอคนเดียวนะ
น้องที่นอนด้วยเนี่ยเจอเหมือนกันไม่กล้าหลับไม่กล้านอน
ภาพที่เห็นนี่เป็นภาพกราฟิกจำลองคุณผู้ชมดูตามไปด้วยแล้วกันนะฮะ
เขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยลุกมาสวดมนต์นะรอบที่สอง
มาเลื่อนเตียงให้ติดกับน้องไงเอาไว้นอนใกล้กัน
แต่ไม่ได้บอกน้องนะกลัวน้องกลัวนะฮะเขาบอกว่าอะ
เดี๋ยวจะหลับไปหลับแล้วกันนะถ้าเกิดว่าฉันหลับได้นะ
เดี๋ยวฉันจะทำบุญไปให้เขาก็คิดในใจเนอะ
ไม่วายคุณผู้ชมมาอีกเขาบอกว่าพออำแรงสุดคืออะไร
เหมือนมากอดเขาทั้งตัว แล้วก็หายใจลดต้นคอแบบเฮ่อเฮ่ออย่างเงี้ยนะฮะ
เธอก็เลยต้องเรียกน้องอีกคนนึงให้ตื่นเขาบอกว่าเรียกจนเหนื่อย
พอหลุดมาได้นะหันไปบอกน้องน้องก็บอกว่าพี่
หลุดมาได้เหมือนกันสุดท้ายต่างคนต่างโดนอำ
แล้วน้องเขาบอกว่าโดนมาแล้วสองครั้งไม่กล้าบอกพี่เหมือนกัน อ่า
เป็นอย่างนั้นไปนะฮะสุดท้ายตัดสินใจลงไปข้างล่าง
พนักงานย้ายห้องได้ไหมพนักงานบอกว่าไม่ได้ครับ
ห้องมันเต็มนะฮะเขาบอกว่าเขาเหนื่อยมาก
คิดว่าเดี๋ยวหกโมงเนี่ยจะลองไปนอนใหม่เขานอนปุ๊บหกโมง
เหมือนเดิมครับทีนี้โดนอำแรงขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น
แต่น้องอีกคนนึงไม่นอนแล้วนั่งเล่นมือถือดีกว่าอ่า
นอนต่อไม่ไหวฮะนะฮะไม่ไหวเขาบอกว่าโดนคาตาเลยเล่นผ้าม่าน
แล้วที่สำคัญเนี่ยไม่ได้มาตนเดียวเขาว่าอย่างนั้น
มีความรู้สึกว่ามากันสามคนเหมือนเป็นเด็กอะไรสักอย่างหนึ่ง
เธอบอกว่ากลัวก็กลัวนะแต่โกรธมากกว่า
ว่าทำไมต้องมาอำมาแกล้งขนาดนี้นะฮะเขาบอกว่าอย่าหวังว่าจะได้บุญ
ไม่ทำบุญไปให้แล้ว อืมนะฮะแล้วก็เชื่อว่าเรื่องนี้เขาบอกว่าเป็นเรื่องที่แบบว่า
เป็นเพราะห้องเขาอยู่ตรงทางสามแพ่งหรือเปล่า อันนี้เป็นความเชื่อนะคะ
คุณผู้ชมลองพิมพ์มาว่าเชื่อกับเรื่องแบบนี้หรือเปล่าว่าห้องทางสามแพ่งอะไรต่าง
เรื่องของผีอำแบบนี้เธอทิ้งท้ายในโพสต์ว่าวันนี้เชื่อแบบหมดใจเลยว่า
เรื่องของทางสามแพ่งกับเรื่องของวิญญาณมันมีอยู่จริงตอนแรกกลัวตอนนี้โกรธค่ะ
รู้สึกคือเหนื่อยมากคืออยากนอนแต่ไม่ได้นอนแล้วก็ทิ้งท้ายว่าเป็นความเชื่อสู่บุคคลนะคะ
แล้วแต่วิจารณญาณสุดท้ายเธอต้องลบโพสต์ลบภาพนี้เพราะอะไร
โรงแรมเขาไปเห็นแล้วก็เลยขอให้ลบออกไปซะเดี๋ยวจะมีความแบบดราม่าเกิดขึ้นอะไร
ต่างต่างนานานะครับทีนี้ทีมข่าวเนี่ยนะฮะ
ก็ไปถามทางด้านของพระครูประหลัดวิชาญธรรมโชโตซึ่งเป็นเจ้าอาวาสของวัดพุทธบูชา
อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์อยากจะถามหลวงพ่อหลวงพ่อเรื่องทางสามแพร่งหลวงพ่อคิดว่ามีอยู่จริงไหมมันมี
ถรรพ์จริงๆไหมเอาไปฟังท่านครับ เรื่องของสิ่งลี้ลับ ทางสามแพร่งหมายความว่าทางที่จะไป มีทางไปสวรรค์ มนุษย์ และก็ทุกขติ
คือโลกนรก เมื่อพวกสัมภเวสีดวงวิญญาณเหล่านี้เขาต้องการที่จะไป
ในสถานที่ใดๆเนี่ยไม่มีใครอุทิศบุญไปให้ พอมาถึงทางสามแพร่งเขาจะรอ
ถ้าเป็นเด็กทารกที่เขาไปฝังเนี่ยเขาเขารอโยมรอยังไง
ถ้ามีคนท้องมีผู้หญิงเดินผ่านมาเนี่ยเขาจะกระโดดเกาะ

แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้เกิดทุกทุกทุกตน

มันก็มีเรื่องของเป็นจุดศูนย์รวมของวิญญาณเนอะ
แล้วเขารอบุญกุศลเขาอาจจะมาขอบุญจากคุณก็ได้
แล้วก็เป็นวันศุกร์สิบสามพอดีหรือทางสามแพ่งพอดี

อาจจะอยากจะ มาขอ ส่วนบุญ จากผู้หญิงทั้งสองคนนั้น ก็ได้ อืม ใน สถานที่ใดๆเนี่ยไม่มีใครอุทิศบุญ ให้

ทีนี้เพื่อให้มันมีข้อมูลที่มันหนักมากขึ้น
เราก็ต้องไปถามช่างที่เคยทำงานในโรงแรมที่เกิดเหตุ
เขาเป็นช่างเคยไปติดตั้งแอร์โรงแรมแห่งนี้ชื่อว่าคุณธนพัฒน์อายุห้าสิบห้าปี
เขาบอกว่าเขาเคยไปทดลองนอนด้วยซ้ำไปนะ
แต่เขาไม่เคยเจอเหตุการณ์แปลกเหมือนที่ผู้หญิงสองท่านได้เล่า
ตอนนั้นยังไม่ได้ทำบุญโรงแรมเลย
คือเพิ่งติดตั้งแอร์เสร็จแบบใหม่เลย
ส่วนสาเหตุที่นางแบบบอกว่าไปโพสต์โดนผีองค์ผีอำ
ตัวผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าทำงานหนักมาหรือเปล่า

บางคนเขาเหมือนว่าเราไปนอนทับเส้นตัวเอง
อะไรแบบนี้โน้ตทางวิทยาศาสตร์นะฮะ
ซึ่งรายงานเพิ่มเติมเขาบอกว่าโรงแรมแห่งนี้เนี่ย
คือตรวจสอบประวัติไปนะเคยมีชาวต่างชาติมาฆ่าตัวตาย
ด้วยการกรีดแขนตัวเองมาก่อนแล้วหนึ่งรายด้วยกัน
แต่ว่าก็ไม่มีใครทราบสาเหตุและก็แรงจูงใจในการฆ่าตัวตายในครั้งนี้
อย่างนั้นเดี๋ยวตอบน้องก๊อฟก่อนที่น้องก๊อฟถามมาในสองอย่าง ที่มีมีความเห็น ค่ะ
อย่างผีอำที่เขาเรียกผีอำไปนอนแล้วขยับไม่ได้เนี่ยอันนี้เคยเกิดขึ้นกับตัว
แต่ก็ไม่รู้ว่าไอ้แบบนี้มันคือผีอำหรือเปล่า
คือเห็นอะไรบางอย่างแล้วเราก็ขยับขยื่นตัวไม่ได้เหมือนตกอยู่ในฝันเหมือนกัน
ส่วนอีกอันหนึ่งเรื่องทางสามแพร่งอันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจริงหรือไม่จริง
แต่คนที่เขาเชื่อเนี่ยเขาจะมีหูแปะอยู่
หูที่ป้องให้แค้วคลาดหรือยันกันผีหรือมีกระจกส่อง
เขาบอกว่ากระส่องซะมันจะได้สะท้อนกลับออกไป
อันนี้คือสิ่งที่ มีประสบการณ์ร่วมมีสองอย่างนี้
แต่คุณผู้ชมหลายท่านพิมพ์มาบอกว่าเชื่อ
ส่วนใหญ่เขาบอกว่าเชื่อแล้วว่ามันมีอยู่จริงอะไรแบบนี้
โดยเฉพาะเรื่องของทางสามแพ่งเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โห

คนส่วนใหญ่ที่เชื่อเนี่ยก็เพราะว่าประสบกับตัวเองใช่ไหมคะ